คุณผู้ชมมาดูข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไม่ครบรถสำหรับข่าวเช้าวันนี้นะคะ
แต่เมืองไทยมีคนไม่สบายใจค่ะเพราะว่าโผล่คณะรัฐมนตรีล่าสุดเนี่ย
มีบางคนตามรายงานข่าวบอกว่าหลุดโผนะ บางคนเนี่ยค่ะบางคนที่เขาก็มีรายชื่อตามโผ ใช่
เขาก็เดินทางไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นะคะไป ที่สำนักงานเลยค่ะ
ที่การนายกรัฐมนตรีค่ะไปกรอกประวัติไปรับหนังสือไปกรอกประวัติ
อย่างเช่นใครบ้างอย่างเช่นจากฝากฝั่งพรรคภูมิใจไทย
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษไปส่งเอกสารของตัวเองค่ะ
หลังจากที่กรอกประวัติเสร็จสิ้นแล้วก็เอกสารของว่าที่รัฐมนตรี
ในพักสักประมาณ สองถึงสาม คนด้วย อีกหนึ่งคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
แล้วก็สมใจอยากนะฮะนางสาวมานัญญาไทยเศษน้องสาวคุณชาดาไทยเศษ
สสอุทัยธานีของพรรคภูมิใจไทยค่ะก็มีรายชื่อนั่งรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร เข้าวินแทนพี่ไป
เข้าวินแทนพี่ไปค่ะมาส่งเอกสารด้วยตัวเองนะคะ
มีรายงานข่าวว่าก่อนหน้านี้นางสาวมนัญญาได้มีการยื่นหนังสือลาออก
จากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะคะอีกหนึ่งคน
นายอัคราพรมเผ่าน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐ
ที่มีรายชื่อนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เมื่อวานนี้รายงานข่าวบอกว่าส่งทีมงานมารับแบบฟอร์มแล้วก็นำกลับไปช่วงเย็น
แต่ข่าวใหม่ล่าสุดข่าวล่ามาแรงกว่านั้นคือ
เห็นบอกว่ามีรายชื่อของคุณกรอบศักดิ์ภูตระกูล
จะมาลงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแทนคุณอัคราพรมเผา

แต่เอาล่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอนายกกลับมาเคลียร์ใจ
ว่าที่สุดแล้วใครกันแน่ที่จะได้เป็นรมวดีอีนะคะ
ส่วนของกลุ่มสามมิตรมีทั้งคนอกหักแล้วก็มีทั้งคนสมหวัง
นี่ค่ะหน้าตาของคนสมหวังนะคะ

อีกคนที่สมหวังก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
สอบบัญชีรายชื่อจากฝากฝั่งพักพลังประชารัฐ
ได้รับแจ้งให้เข้าไปรับเอกสาร
ส่วนคนที่อกหักผิดหวังในกลุ่มสามิกก็คือ
คุณอนุชานาคาสัยสสชัยนาฏ

ที่ก่อนหน้านี้เขามีรายชื่อนะ
มีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
แต่ล่าสุดยังไม่ได้รับแจ้งให้เข้ามากรอกประวัติ

ก็เลยทำให้กลุ่มสามีตอนนี้โอ้โหเครียดเลยค่ะ

หารือกันอย่างเคร่งเครียดถึงกรณีที่เกิดขึ้น
แล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ปัญหาอยู่ว่าเหตุฉะไหนเล่า
รายชื่ออนุชานาคาสัยถึงไม่ติดโผครมรัฐบาลประยุทธ์สองล่าสุดนะคะ
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งคนคือนายสุชาติชมกลิ่นสสชนบุรี
จาก ฝากฝั่งพักพลังประชารัฐคนนี้ค่ะ
ปรากฏรายชื่อติดโผล่คอรมอไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

ใช่เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อในโผล่รัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์สอน
แต่ปรากฏว่าณจนถึงตอนนี้ยังไม่ถูกเรียกเข้าไป
รับเอกสารกรอกประวัติเพราะอะไร
เพราะมีคนไปทักท้วงไงเพราะว่าสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
ไปมีชื่อติดอยู่ในสามสิบสองสสจากฝากฝั่งรัฐบาล
ที่สารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้เมื่อวานซืน
มีคำสั่งรับคำร้องวินิจฉัยตรวจสอบคุณสมบัติไง
ตรวจสอบคุณสมบัติว่าถือหุ้นสื่อ

โคต้ารัฐมนตรีในส่วนของกลุ่มสามมิตร
ที่มีการถูกจัดสรรให้เทวันลิปตะพันลบ
หัวหน้าพักชาติพัฒนาที่เดิมไม่มีรายชื่อรัฐมนตรี
จะได้รับการจัดสรรให้เป็นรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่ง

รายชื่อของเทวัลลิปตะพันลบหัวหน้าภักดิ์ชาติพัฒนา
มาแทนชื่อของคุณอนุชานาคาสัย

ประชาชนรออยู่ ปากท้องเนี่ยจะแย่อยู่แล้ว นั่นสิ